ตำรวจปราบจราจนของเมียนมาวางกำลังตั้งแนวกั้นถนนสายต่าง
ที่เริ่มมีมวลชนออกมารวมตัวกันประท้วงเพื่อต่อต้านการทำรัฐประหารของกองทัพ
โดยมีทั้งกลุ่มแรงงานนักศึกษากลุ่มสหภาพและนักเคลื่อนไหวหลายพันคน
ออกมาเดินขบวนไปตามถนนในย่างกุ้งตะโกนให้ล้มล้างพระเด็จการ
และให้กองทัพที่ยึดอำนาจล่มสลายแต่กลุ่มผู้ชุมนุมกลับถูกปิดกั้นเส้นทาง
โดยตำรวจปราบจลาจลอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้
ยังไม่มีรายงานเหตุรุนแรงหรือเหตุประทะใดเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่
ทั้งนี้รัฐบาลทหารที่ยึดอำนาจมาจากนางองซานซูจีได้สั่งปิดช่องทางออนไลน์
ทั้ง เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ และ อินสตาแกรม แล้ว
โดยอ้างว่ามีความพยายามในการส่งข่าวปลอมผ่านช่องทางดังกล่าว
ที่แสดงออกผ่านชัยชนะจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา
พร้อมทั้งเรียกร้องให้นานาชาติรับรองพวกเขาในฐานะรัฐบาลของเมียนมาด้วย